นครศรีธรรมราชนะคะมีชาวประมงออกไปหาปลาอยู่กลางทะเล
ไม่เจอปลาค่ะไปเจอศพนะคะติดอวนมา
สภาพศพค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่ามีรูกระสุนตามร่างกายหลายจุด
แล้วแถมที่ศีรษะเนี่ยถูกของมีคมฟันแยกเป็นสองซีกเลยนะ
เหตุการณ์นี้ก็คือตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
และกู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็รีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ
เป็นเหตุที่ชาวบ้านไปพบศพชายนิรนาม
ลอยมาติดอยู่ในยอปีกของชาวประมงกลางทะเลอ่าวไทย
ในตำบลท่าซักอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากชายฝั่งหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ศพที่พบเป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีผิวคล้ำ
ร่างกายค่อนข้างกำยำไม่สวมเสื้อผ้านะคะ
สภาพศพมีบาดแผลถูกฟันศีรษะเนี่ยเละเลย
ก็คือแยกเป็นสองซีกและมีรอยกระสุนไม่ทราบชนิด
ยิงเข้าที่แผ่นหลังทะลุหน้าอกด้านซ้ายหลายนัด
นอกจากนี้พบว่าศพนี้ห้อยเหรียญหลวงพ่อศุกร์
วัดสุขาสิทธารามอำเภอชะอวดก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เบื้องต้นนะคะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน
ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เตรียมตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นใครต่อไป
ส่วนทางด้านของอารนโสด้วงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด
เป็นคนพบศพเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังยกยอปีกอยู่กลางทะเลอ่าวไทย
ระหว่างนั้นพบศพนอนคว่ำหน้าลอยอยู่ในยอเลย
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีใครรู้จักผู้ตายนะคะ
ก็คือหลายคนมาดูแล้วบอกไม่มีใครรู้จักนะ
คาดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ถูกฆ่ามาจากที่อื่น

ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ว่ามีการแจ้งคนหาย
ที่มีรูปประพันธ์สันธารตรงกับผู้ตายหรือเปล่า
เป็นการยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครตอนนี้ตำรวจหาอยู่นะคะ
หลังจากนั้นถ้าได้ข้อมูลแล้วจะติดต่อญาติมารับศพ
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาพร้อม
จะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ